ท่านผู้ชมครับดูเรื่องราวของบ่าวสาวคู่นึง

หลังจากเป็นข่าวดังเลยวันนี้
คือทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้เนี่ย
มีงานพิธีวิวาพิธีมงคลสมรสเนี่ย
จะจัดขึ้น สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

เพราะว่าก่อนจะจัดงานแค่หนึ่งวันนะฮะ
นี่ฮะบอกประสบการณ์โดนเทก่อนวันแต่งค่ะ
สถานที่พิธีกรทีมงานทั้งหมดอะ

นี่ครับภาพวันที่ไปลองชุดต่างนานา
งานแต่งเนี่ยจะมีขึ้นสิบแปดธันวาคม
จัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่กลับมีเรื่องช็อกเกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนวันแต่ง

พอดีทางเราไม่สามารถเดินทางไปจัดได้ค่ะ
เนื่องจากของไม่พอแล้วงานทางนี้ไม่เสร็จ
วันนี้ก็มีการจัดงานนี้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ทางเราขออนุญาตคืนเงินให้นะคะ

ส่วนเงินทั้งหมดที่ได้มัดจำมาเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการโอนเงินคืนให้ค่ะ

แล้วจะทำยังไงแก้ปัญหากันยังไงอะคะ
คือแล้วในแชทเนี่ยนะฮะที่ทางออร์แกไนซ์ส่งมาหาเจ้าเบ่าใช่ไหม
คือเจ้าบ่าวใช้เวลาคิดไม่นานเลยนะฮะ

บอกรวยครับ
อ่านี่แต่ขออนุญาต จุดจุดจุดไว้หน่อย คำด่า
บอกกูจะไปหาออร์แกไนซ์จากไหนทันครับในตอนนี้

คือตอบโต้ได้ทันท่วงทีมาก
เจ้าสาวบอกว่าวันนั้นเจ้าเบ่าเนี่ยโมโหมากนะฮะแฟนของเธอโมโหมาก
แต่ทำอะไรไม่ได้ยอมรับว่าที่พิมพ์ไปตอนแรกเนี่ยก็คือขาดสติด้วย
ทีนี้ก็ก็ต้องไปหาออร์แกไนซ์ใหม่อะนะ
คือก็ต้องหาออร์แกไนท์ใหม่นะครับตอนแรกก็คิดกันว่าเออเท่าไหร่ก็ต้องยอมแล้วล่ะ
เพราะว่างานเราเนี่ยเหลืออีกวันเดียวจะจัดงานแล้วนะฮะแขกเรือต้องมาแล้ว
เข้ามาช่วยจัดการงานแต่งงานให้จนเสร็จสมบูรณ์
แล้วเจ้าสาวก็ได้โพสต์ขอบคุณร้านนะโดยเฉพาะร้านอัดรูปที่เห็นใจทำภาพถ่ายที่ใช้ในงานแต่งงานให้ตอนสี่ทุ่มกว่า
เพื่อให้เสร็จในวันรุ่งขึ้น
ษาสัญญาที่จะจัดงานแต่งให้เรียบร้อยให้กับผู้หญิงคนหนึ่งได้
หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ไปคนมาแสดงความชื่นชมบ่าวสาวคู่นี้นะครับ
ที่สามารถแก้ไขสถานการณ์แล้วก็เตรียมงานจนได้ทันนะฮะ
ตอบแชทออร์แกไนซ์ได้ถึงใจจริง
ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะฮะ
เจ้าบ่าวชื่อคุณแบงค์นะครับอายุยี่สิบหกปีเจ้าสาวชื่อคุณลูกแก้วอายุยี่สิบห้านี่ฮะ
คือคุณแบงค์กับคุณแก้วบอกว่ากำหนดการงานพิธีมงคลสมรสงานแต่งของทั้งคู่เนี่ยสิบแปดธันวาคม
จนสุดท้ายเนี่ยถูกใจผลงานของเจ้านี้ทักแชทไปสอบถามรายละเอียดตกลงจ้างงานกันในราคา สองหมื่น กว่าบาท
วางมัดจำไปก่อน สี่พัน เมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกา จากนั้นก็จ่ายอีกหลายอย่าง ค่าแบบฉากกรอบรูปค่าจัด มัดจำจัดสถานที่ค่าพวงมาลัยบ่าวสาว
ค่าพิธีกรค่าดอกไม้อีกหลายสิ่งหลายอย่าง รวมทั้งหมดจ่ายไป หมื่นสามพัน สุดท้ายสิบเจ็ดธันวาคมก่อนถึงวันงานหนึ่งวัน
เจ้าของออร์แกไนซ์แชทมาหาบอก ไม่สามารถมาจัดงานให้ทันของไม่พอติดอีกเจ้าหนึ่งจะคืนเงินต่างๆเห็นอย่างนี้คุณแบงค์บอกโมโหมาก
แต่ทำอะไรไม่ได้นะก็พิมพ์ตอบโต้กลับไปสุดท้ายก็ต้องตั้งสติแล้วก็หา organize ใหม่จนได้นะครับเพื่อนเจ้าบ่าวก็มาช่วยกันด้วยนะฮะแจ้งเพื่อนๆไปเพื่อนเจ้าบ่าวนี่มาเลยนะฮะ คือมากันจากชัยนาทนะฮะสุดท้ายก็จัดงานในช่วงเช้าแล้วทุกอย่างก็ผ่านไปอย่างราบรื่นนะฮะ
ก็หาอยู่ร่วมสองสามชั่วโมงกว่าจะได้ที่ร้านพี่แอนร้าน
คุณแบงค์บอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับทางคุณลูกแก้วเจ้าสาวนะครับ
ตัดสินใจโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในโซเชียลด้วยนะครับ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่จะมีงานนะครับ
เพราะกว่าเขาจะมีวันแต่งงานได้เนี่ยเขาเก็บหอมรอมริบเก็บเงินมาเป็นเวลานาน
เตรียมงานเป็นเวลานานแล้วสุดท้ายคุณมาทำเขาอย่างนี้เนี่ย
แต่นี่เขาใจดีกันมากนะฮะคือคุณแบงค์กับคุณแก้ว
ชื่อเขายังไม่บอกเลย ความจริงถ้าเขาจะทำก็ได้นะ ค่ะ ใช่
ถ้าจะบอกว่าคุณมาเบี้ยวผมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย
เขาบอกอยากลงเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์แล้วฝากไปถึงว่าอย่าไปทำอีก
แต่ไม่พาดพิงเขาเลยนะไม่ทำไม่ต่อว่าอะไรเขาเลยให้เสื่อมเสียอะไรมากกว่านี้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ชี้แจงอธิบายบอกโอ้โหนี่ไม่ได้ตั้งใจจะโกง
ไม่ได้ตั้งใจจะเทงานแต่งของคุณแบงค์กับคุณลูกแก้วนะ
รู้สึกแย่เหมือนกันเอาเป็นว่าเงินมัดจำเนี่ยยังไงจะคืนให้หมดเลย
แล้วจะจ่ายค่าเสียเวลาให้อีกสี่พันบาท
แล้วสุดท้ายก็ผลัดวันประกันรุ่ง ผลัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อยนะ
แล้วมาบอกตอนหลังบอกให้แต่ค่ามัดจำหมื่นสามได้ไหม
ค่าเสียเวลาสี่พันค่าเสียหายสี่พันขอไม่ให้แล้ว
น้องสาวของเจ้าของออร์แกไนซ์เจ้านี้นะครับ
พอทราบข่าวก็ติดต่อมายังบ่าวสาว แล้วก็บอกว่าเอานี่พี่ก่อเหตุอีกแล้วเหรอ

ทำแบบนี้บ่อยมากจนน้องสาวต้องมาตามไล่เช็ด รับผิดชอบให้
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยทางน้องสาวเจ้าของออร์แกไนซ์บอกว่า
ได้โอนเงินคืนให้หมื่นสามเรียบร้อยแล้ว
แต่ค่าเสียหายค่าเสียเวลาค่าเยียวยาจิตใจ สี่พัน บาทที่จะให้เนี่ย ไม่มี

อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ